ช่วงนี้มาดูปฏิบัติการตามจับหมีควายที่หลุดออกมาณตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหมีที่อยู่ในป่าหรือว่าเป็นหมีกรงที่มีคนเลี้ยงไว้แล้วก็ตั้งใจเอาไปปล่อยเอาไว้แบบนี้นะฮะจับกันอยู่สิบวันกับสิบชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เผชิญหน้ากับมันมันก็วิ่งไล่กัดด้วยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยสามารถจับได้ด้วยการยิงยาสล
เข้าเร็วเข้าเร็ว อุ้ย โอ้โห โดน
โอ้โหเอาใจช่วยคนเสื้อสีฟ้าเมื่อสักครู่มากเลยต้องวิ่งกระโดดลงน้ำอะ
คือระยะเนี่ยน่าจะไม่เกินหนึ่งเมตรครึ่ง อะ จริง นิด เดียวอะมันกระโจนจะไปกัดอยู่แล้ว
หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเป็นปืนยิงยาสลบนะค่ะนะฮะ
แล้วก็สามารถกระชับพื้นที่มันวิ่งเข้าไปล้อมมันได้นะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะฮะ
คือไปพบว่าหมีตัวนี้มันไปอยู่ในป่าช้าของสำนักสงฆ์ร่องหินลาด นะฮะ
อยู่ที่บ้านโนนทองหลางหมู่ที่เจ็ดตำบลศรียำพูอำเภอศรียำพูที่ขอนแก่น
นะแล้วก็เนี่ยนะหมีมันก็ไล่ตะปบเจ้าหน้าที่ไล่วิ่งกันจนต้องหากระโจนลงน้ำ
บางคนก็วิ่งขึ้นไปอยู่บนเสาบนอะไรแบบนี้นะฮะนะฮะจังหวะหมีมันตะเกียดตะกายขึ้นไปจากขอบตลิ่งเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ยิงปืนขู่ไปแล้วสัตวแพทย์เองก็ยิงยาสลบไปสามดอกนะ

ชาวบ้านตั้งชื่อไว้ว่าเจ้าแตงโมเนี่ยไปนอนสลบอยู่นะ
สิ้นฤทธิ์อยู่กลางไร่มันสับปะหลัง ทีมสัตวแพทย์ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือมันทันทีนะครับ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัวผู้นะมันเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วยนะ
มันก็เลยมีแรงเยอะ เมื่อก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเป็นตัวเมียและกำลังท้อง
เป็นตัวผู้ตัวผู้น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมแล้วก็ให้น้ำเกลือมันเคลื่อนย้ายมันใส่กรงขึ้นไปที่สถานีวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว
ไปฟื้นฟูร่างกายมันตรวจสอบว่าก็เป็นหมีควายป่า
แล้วกำลังจะตรวจสอบว่าเป็นหมีควายป่าหรือเป็นหมีที่เขาเลี้ยงเอาไว้แล้วเขามาปล่อยจงใจปล่อยหรือเปล่า
หมีกรงอะนะต้องตรวจสอบกันต่อทุกคนก็ดีใจปรบไม้ตบมือโอ้โหคุณผู้ชม
วันกับสิบชั่วโมงไล่จับกันอยู่อะเนี่ยทุกคนดีใจมากเฮ
โล่งอกโล่งใจนี่ทุกคนก็ช่วยกันหอบออกมาบรรยากาศก็ชาวบ้านก็ยืนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันไป
คนก็อยากจะเห็นหมีตัวเป็นเห็นแต่รอยเท้ากันก่อนหน้านี้ในคลิปต่าง
มันหิวปุ๊บในที่ที่มันอยู่ไม่มีของกินแล้ว

แล้วก็แอบแหกกรงเข้าไปกินอาหารที่เขาวางล่อไว้ด้วยนะ
แล้วก็หนีไปอย่างลอยนวลได้อาหารแล้วก็หนีไป
สุดท้ายก็ไม่รอดนะฮะโดนปิดล้อมพื้นที่กระชับพื้นที่
แล้วก็โดนจับได้ในที่สุดท่ามกลางความโล่งใจของทุกคนนะ
เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อว่าเป็นหมีป่าหรือว่าหมีกรงที่คนเอาไปทิ้งเอาไว้นะครับ